ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเลยนะคะ
เหตุการณ์ด้านหลังเนี่ยคุณลุงปืนดุ

เพราะว่าจริงคือพอโดนธนาคารยึด
ลุงต้องย้ายออกแต่ว่าลุงเดชาแกยังไม่ย้ายออก
พอคนที่มาซื้อบ้านไปเนี่ย

เขามาเจรจาเคลียร์กันไม่ลง

ภาพต่อไปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย

เสียงกรี๊ดนั่นคือลูกสาว
ลูกสาวของคนที่โดนยิงคุณกมลพร
เพราะตอนแรกปั้งแรกปั้งที่สอง
หลังจากนั้นลูกก็ร้องกรี๊ด

จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงกว่าของ
เมื่อวานแล้วกว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวได้
เลยอะค่ะซึ่งบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คือบ้านทาวน์เฮาวส์แบบชั้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแถวคลองสิบเอ็ดที่ธัญบุรี
ปฐุมธานีค่ะแล้วนี่นี่ลูกศรแดงแดงนั่นน่ะ
เห็นแบบแว๊บไหมผมขาวหนวดเครายาว
นั่นคือลุงเดชาพยักคะค่ะหรือว่าบังอายุหกสิบห้าปี
เดชาเนี่ยแกเป็นเจ้าของบ้านคนเก่าแล้วใช้อาวุธปืนยิงนางสาวกมลพรหรือว่าคุณกุ้ง
ดอนทองอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่
ตอนที่คุณกมลพรโดนยิงเนี่ยนะวิ่งหนีออกมาแล้วล้มอยู่ตรงเมื่อกี้เมื่อกี้
อืม อยู่ในถนนกลางหมู่บ้านอะแล้วลุงเดชาแกตามมายิงซ้ำอีกปั้งปั้งปั้งปั้ง
อีกสี่นัดติดอะแล้วเดินเข้าบ้านไป ตอนนั้นเนี่ยนะ
ตัวของคุณกมลพรเจ้าของบ้านใหม่เนี่ยยังไม่ตายนะคะนอนแบบจมกองเลือดหายใจโรยรินอยู่อะค่ะ
มีชาวบ้านมีกู้ภัยเนี่ยจะเข้าไปพาออกมาแล้วจังหวะที่ จะเข้าไปช่วยอะ
คุณกมลพรนะเก็บแรงเหมือนกับเป็นแรงเฮือกสุดท้ายอะค่ะยกมือขึ้นแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นคือคุณกมลพรเนี่ยสิ้นลมนะ จังหวะนั้นที่กู้ภัยกำลังจะเอาร่างออกมา
นี่ช่วงประมาณสักสามโมงเกือบสามโมงครึ่งอะค่ะดูลูกสาวสิ
กอดศพแม่ร้องไห้ใจจะขาดอยู่แล้วอะค่ะ แล้วจากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็มีบาดแผลโดนยิงตรงหัวตรงตัวกระสุนเนี่ยโดนอวัยวะสำคัญทั้งนั้นเลย
เป็นเหตุให้คุณกมลพรเนี่ยเสียชีวิต ทีนี้จากการสอบเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าคุณกมลพรเขามาซื้อบ้านหลังนี้
มาซื้อจากธนาคารนะได้ประมาณปีนึงแล้วก็ ลุงเดชาเองที่เป็นเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยยังไม่ยอมย้ายออก
ซึ่งทางคุณกมลพรเองเนี่ยก็มีการแวะเวียนมามาบอกจะให้ลุงเดชาเจ้าของเก่าเนี่ยย้ายออก
คุยกันมาหลายรอบบอกกันมาหลายรอบแล้วเมื่อวานเนี่ยนะ
ทางคุณกมลพรมากับลูกสาวพอมาถึงปั๊บเนี่ย
ฝั่งลุงเดชาเอาปืนออกมายิงอะแล้วโอ้โห
พออย่างที่รายงานไปพอยิงแล้วคุณกมลพรล้มลงแล้ว
ยังมายิงซ้ำอีกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ลุงเดชาเนี่ยก็เดินเข้าบ้านไปนะคะ โอ้โห ครับ
มันเป็นความสะเทือนใจที่เกิดขึ้นนะเมื่อวาน อ่า
แล้วยังไงอยู่บ้านนี้มานานแค่ไหนแล้วผูกพันกับบ้านหลังนี้
แล้วปัญหามันคืออะไรปมปัญหาคือผู้ก่อเหตุอยู่บ้านหลังนี้มายี่สิบปีครับ
เขาเป็นคนเงียบไม่สูงสิงกับใครนะครับ

เคยมารับจะให้ไปอยู่ด้วยหลายครั้งแล้วแต่แต่คุณลุงไม่ไป ไม่ไป
คือหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมมีหมายสารจังหวัดธัญบุรีนะครับ
ที่ฟ้องร้องระหว่างนางสาวกมลพรผู้ตายกับคุณลุงเดชาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยฟ้องร้องกันนะครับในความผิดจงใจขัดขืน
หมายบังคับคดีไงครับ ขณะเดียวกันทีมข่าวนะครับ ค่ะ
ได้คลิปสุดท้ายเป็นคลิปอะไรอะ คลิปก่อนที่นางสาวกมลพรจะถูกยิงเสียชีวิตครับ
เป็นคลิปที่ลูกสาวของผู้ตายถ่ายไว้ตอนที่นางสาวกมลพรเข้าไปคุย
ไปเจรจากับลุงเดชา ดูหน่อยไหมครับ ค่ะ

ก็ย้ายออกก่อนแล้วค่อยมาซื้อ
ไม่คือตอนนี้คือ
ไม่ไม่ไม่ทำอะไรกับลุงหรอกเพราะลุงมาเพอเจอร์ ไม่ไม่ไม่คุยกับลุง ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอัน
ไม่ไม่ได้ไปมารับภาระอะไรของลุงลุงมายึดบ้านหนูไป
เนี่ยคุณผู้ชมคือเราจะได้ยินเสียงบ้างนะเสียงมันอาจจะอยู่ไกลด้วยค่ะ
แต่เราพยายามขึ้นทรัพย์ให้เป็นจังหวะที่คุณกมลพรกำลังเจรจาอยู่
แล้วที่นั่งแล้วเห็นแต่มือเห็นแต่มืออันนั้นคือลุงเดชานะคะ
ชี้ออกมานั่น ใช่คือเหมือนกับคุณกมลพรก็ ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
คงจะอยากจะย้ายเข้ามาอยู่แหละตามภาษาทั่วไปถ้าเกิดเราซื้อบ้านแล้วอะเนาะ
แต่ฝั่งลุงไม่ย้ายออกสักทีแล้วก็มีการบอกว่า
เดี๋ยวจะให้หลานหลานชายมาซื้อ ซึ่งคุณกมลพรบอกว่าไม่ไม่ไม่ ครับ
คือสรุปจะเอายังไงเนี่ย เหตุการณ์นี้การพูดคุยมันไม่เป็นผลไงคะ

แล้วหลังจากที่ลุงเดชาก่อเหตุยิงแล้วเนี่ยนะตำรวจนำกำลังปิดล้อมบ้าน
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงให้ลุงเดชามามอบตัว

ซึ่ง โอ้โหลุงเดชาไม่ได้ยอมง่ายๆนะ
ทีนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาเรื่อยดูสิฝนตกด้วยค่ะ
ทีนี้พอเวลามันล่วงเลยมานะเจ้าหน้าที่ตัดสินใจสวมชุดเกราะกันกระสุนนี่นี่

จะเข้าไปไปจับกลุ่มตัวลุงเดชาในบ้าน
แต่ปั้งจังหวะนี้คือกำลังเข้ารายงานสดข่าวเย็นพอดีเลยนะ
เนี่ยยิงสวนมาแล้ว ที่ประกายไฟจากปากกระบอกปืนออกมานี่แหละ

โอ้โห คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตกำลังรายงานสดอยู่
อยู่ตรงนั้นก็สะดุ้งเหมือนกันเพราะเราก็ไม่คิดว่าจะเจอภาพนี้

กระสุนที่ลุงเดชายิงออกมาเนี่ยโดนโล่
หมวกกันกระสุนของตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ต้องถอยเลยสิคะ
มาตั้งรับแล้วก็มาวางแผนกันใหม่

เผื่อใครไม่ได้ดูจังหวะเมื่อวานตอนเย็นนะคะ

มีเสื้อเกราะมีหมวกกันน็อกแล้วก็มีโล่กันกระสุนแบบนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยตอนสักประมาณหกโมงเย็นได้ค่ะ
ตำรวจก็เอาตัวลูกสาวกับลูกชายของลุงเดชา

แล้วก็ขอให้เปิดโทรศัพท์มือถือ

จนลุงเดชาก็ยอมเปิดมือถือ

รวมถึงมีการจะคุยกับนักข่าวด้วย

จังหวะนั้นนะคะคุณลุงบอกนะว่า

หนึ่งในนั้นคือคุณหนุ่มกัญชัย
กับอีกคนนึงคือคุณกันจอมพลัง
จะเจรจาจะมอบตัว

ถึงคุณกันจอมพลังนะให้คุยกับลุงเดชา

ให้มาเจอกันที่สพธัญบุรี

เลยทำให้ลุงเดชาเนี่ยตัดสินใจ

ขอบอกว่าอยากให้คุยกับ
กันจอมพลัง เจ้าหน้าที่ทำให้นะ ครับ

การปิดล้อมมียิงสวนเจ้าหน้าที่ด้วย

เรื่องนี้เนี่ยเพราะจังหวะที่

ไปที่สภธัญบุรีครับ

ญาติของคุณกมลพรผู้ตาย

พอญาติเห็นปุ๊บง้างมาอย่างนี้เลย อ๋อ
ไม่ได้รับความยุติธรรมตรงไหนบ้าง บอกเราได้ไหม ไปก่อนเร็วก่อน เร็วก่อนเร็ว เร็วไปไป กันไหม บางอย่าง กันมาแล้วระวังคนข้างหลัง จังหวะเมื่อกี้ใช่ไหมแวบๆใช่ไหม เสื้อเขียวๆ ดูอีกรอบได้ไหมเนี่ย

ลุงแกก็ไม่รู้ตัวด้วยไหมตอนนั้น

คุณผู้ชมเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะตามมาประชาทันอีก
หลังสอบปากคำแล้วเนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูธร

ทางลุงเดชาสารภาพนะ ว่า ค่ะ

ที่ไปยิงคุณกมลพรเหตุเพราะโดนกดดันเรื่องของบ้านนี่แหละ

บ้านแกโดนยึดมาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเขาเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากธนาคาร
แล้วสุดท้ายบ้านก็ถูกขายท่อตลาด
ส่วนคุณกมลพรมาซื้อต่อ
แล้วคุณกมลพรก็มาบอกให้ลุงเดชาย้ายออกจากบ้านหลายครั้งแล้ว
แต่ที่ลุงยังไม่ย้ายออกเนี่ยก็ลุงรอลูกสาวอยู่
รอให้ลูกสาวไปกู้เงินมาซื้อบ้านคืน

คุณกมลพรผู้ตายก็เข้ามาไล่ลุงอีก

ฟังเส้นสุดท้ายแล้วก่อเหตุยิงปั้งเลย
วันที่เขามาพบครั้งแรก เขาบอกเพียงว่า
หนูให้โอกาสคุณคุณตา ซื้อคืน

คุณลุงได้มีการตกลงราคาซื้อขายบ้านหลังนี้
กับกับคนเจ้าของคนใหม่หรือยังครับ

เท่าไหร่ครับ ห้าแสนห้าครับ

คือมันมันหลายรอบแล้วฮะที่คุยกัน

นี่คือคำพูดของฝั่งผู้ก่อเหตุก็คือลุงเดชาแต่ว่าฝั่งผู้ตายอย่างคุณกมลพรก็ไม่มีสิทธิ์ได้มาแก้ต่างอะไรแล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องเรียนแจ้งแบบนั้น ซึ่งถ้าฟังจากใจความเนี่ยเหมือนลุงเดชาแกจะบอกว่า
มีการเจรจากับคุณกมลพรว่าจะตกลงซื้อขายกัน ซื้อคืนน่ะคือ ลุงเดชาแกอยากซื้อคืนตกลงราคากัน ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็บอกว่า อืมค่ะ
ที่คุณกมลพรพูดหลายครั้งมันพลิกไปพลิกมา ส่วนลูกสาวของคุณกมลพรครับ โอ้โหเล่าทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชม
ก็สูญเสียแม่ไปแล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยทำธุรกิจประมูลซื้อขายบ้านมือสอง
ที่มีทั้งการขายท่อตลาดแล้วก็ซื้อตรงจากเจ้าของบ้านเดิม ส่วนกรณีของลุงเดชาเนี่ย
แม่เธอก็เดินทางมาทวงถามให้ย้ายออกมาเป็นปีแล้วแต่ลุงเดชาก็ดึงดันไม่ย้ายออกสักที
จนครั้งล่าสุดลุงเดชามาบอกว่าจะย้ายออกนะ ถ้าแม่เนี่ยไปเอาหมายสารมาแสดงให้เห็น
ซึ่งแม่ก็ไปขอหมายสารมา แต่พอเอามาลุงเดชาก็ไม่ทำตามที่พูดอะยังไม่ย้ายออก
แล้วยังมายิงใส่แม่อีกจนแม่ฉันเสียชีวิตเลย
ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าลุงเดชาจริงๆได้เงินจากกรมบังคับคดีมา หกหมื่น แล้วนะ
แสดงว่าลุงเดชาก็ต้องรู้สิว่าต้องย้ายออกเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมลุงเดชายังมาดึงดันอยู่แบบนี้ เบื้องต้นครับทางคดีนะคุณผู้ชม
เดชาก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
เพราะว่ายิงสวนมาด้วยใช่ไหมแล้วก็มีความผิดพรบออาวุธปืนด้วยครับ
โดยทางคดีความลุงเดชาจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องที่ลุงร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกับคุณกันจอมพลังเนี่ย
คุณกันบอกว่าจะเอาข้อมูลไปตรวจสอบข้อได้จริง
ถ้าพบว่าไม่ได้ความเป็นธรรมเดี๋ยวจะช่วยเหลือตามสิทธิ์ต่อไปครับ